เราก็เลยตามให้ต่อเขาโพสต์ขอความเป็นธรรมเอาไว้ค่ะ

โพสต์ภาพผู้ชายคนนึงแล้วเขาก็บอกว่าบุคคลอันตราย
กินนอนเลี้ยงดูทุกอย่างแต่ข่มขืนลูกเมียเรา
ยังมีหน้ามาโพสต์อาฆาตเรา จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ใครเจอระวังไว้นะครับโอ้โหเราเลยตรวจสอบให้ค่ะ
เราได้คุยกับนางเสาเอนามสมมุติเป็นภรรยาของผู้โพสต์
ซึ่งเธอเป็นผู้เสียหายเธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือตอนนั้นเนี่ยนอนอยู่กับลูกสาวอายุสี่ขวบและสิบสองปี
ในบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรี มีนายโสพลหรือในตั้ม
บุกเข้ามาในห้องนอนเหมือนจะเมาเหล้ามา
อ้างว่าสามีให้มานอนด้วย
แล้วพยายามจะล่วงละเมิดขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอ
เธอก็เลยออกอุบายว่าปวดปัสสาวะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ฉวยโอกาสตอนในตั้มเผลออุ้มลูกคนเล็ก
วิ่งไปหน้าบ้านโทรหาสามีให้มาช่วย

ตอนนั้นออกมาจากห้องน้ำใน ตั้มเอามือปิดปากครับ
ลูกพยายามจะขัดขืนกัดที่ไหล่สุดแรง
วิ่งมาหาแม่แล้ววิ่งไปขอความช่วยเหลือ
แล้วเหมือนกับว่าก็ใช้มีดในครัวป้องกันตัว

เองได้รับบาดเจ็บนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสามพฤษภาคม
ในพื้นที่ตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
เช้าวันที่สี่ครอบครัวของผู้เสียหายเลยไปแจ้งความเอาผิดกับในตั้ม
ที่สพด่านช้าง ในตั้ม โพสต์ข้อความ
บอกว่าไอ้พันไอ้โจไอ้เอกมาหากูได้เลยจองสาลาได้เลย
โพสต์ขู่ เมื่อวานนี้ตำรวจเรียกตัวในตั้มไปสอบปากคำเพิ่ม
ในตั้มมีแผลที่หัวเย็บไปสี่เข็มนะคะที่หลังอีกสี่เข็ม
แล้วก็มีรอยเขียวตามตัวก็สังเกตได้เลยว่ามีรอยเหมือนกับถูกกัดที่แขนอะ
แล้วก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกับในพันธุ์มาสิบปี
วันเกิดเหตุดื่มเหล้ากันจนเมาในพันธุ์ให้ไปนอนที่บ้าน
ยังบอกกลับไปว่าจะนอนยังไงภรรยาพี่นอนอยู่
ขอนอนกลางบ้านเหมือนเดิมจนเจอเด็กสิบสี่อยู่หน้าห้องน้ำ
ถามไปว่าหนูยังไม่นอนอีกเหรอลูกเอามือไปจับที่ไหล่
เด็กยังเอาผ้าห่มเอาหมอนมาให้อยู่เลย
สุดท้ายในโจเพื่อนของในพันธุ์เรียกให้ไปเคลียร์หน้าบ้าน
ถามว่าทำอะไรเด็กในพันธุ์และในเอ
ก็มาหาว่าไปลวนลามภรรยากับลูกสาว
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ ทำ ค่ะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำค่ะ อะเก็บ ไว้
แต่ไอ้บาดแผลต่างเหล่านี้เขาโดนรุมทำร้าย
เขาบอกไปแล้วว่าเขาไม่ได้ทำแต่กลายเป็นว่ามารุมทำร้ายเขา

เอาทีแรกก่อนทีแรกเจอหน้าห้องน้ำ จับไหล่บอกอ้าวน้องยังไม่นอนเหรอยังไม่นอนเหรอลูก ผมก็ออกจากห้องน้ำ ผมก็นอนแล้วเขาก็ เอาผ้าห่มกับที่นอนมาให้
อ่าแล้วช่วงนั้นผมก็เลยนอนเลยนอนปุ๊บก็มีนายโจเนี่ยนายโจเนี่ย
บอกว่าบอกแม่เขาบอกว่าพี่พันธุ์ให้มานอนตรงนี้นะแค่นั้นเองเพราะผมจะประจำใบนี้ต้องเป็นประจำ
เพราะเพื่อนทุกคนรู้ครับในกลุ่มที่มานอนตรงเนี้ยรู้หมด อืม อ่า
แล้วจะมาแจ้งข้อหาผมบุกรุกอะไรผมผมผมจะบุกรุกได้ไงครับ อืม
แล้วถามว่าถ้าไปข่มขืนหรืออะไรอย่างนี้
แล้วคนในบ้านตั้งเยอะแยะแต่พี่ก็ไม่สืบบ้านเขาเลยใช่ไหมพี่ดูแล้วใช่ไหม ค่ะ
เขาเด็กทำไมเด็กไม่ร้องอะ แล้วใครเป็นคนเอามีดฟันหัวเรา?
ในพันครับ ผมเห็นกับตาเลยครับผมยังท้าให้มันแทงเลย
เขาบอกในพันธุ์เอามีดฟันหัวเขาจนเป็นแผลแบบนี้
คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราเลยไปคุยกับในพันธุ์ให้ค่ะ
ครับ ในพันธุ์ก็คือสามีของผู้เสียหาย
เป็นพ่อเลี้ยงของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคือวันนี้ทางอายการจังหวัด
นัดภรรยากับเด็กไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ในพันธุ์ก็เลยบอกว่าลูกสาววัยสิบสี่เป็นลูกติดของภรรยา
วันเกิดเหตุตอนเย็นก็นั่งดื่มกับในเอและในตั้มอยู่ที่บ้านญาติ
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุยี่สิบกิโล

ภรรยาโทรมาบอกว่าในตั้มเข้าไปพยายามจะลวนลามพยายามจะข่มขืน

ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือในตั้มยืนเซเถียงกับภรรยาและลูกสาวเขา
ก็มีในโจเพื่อนบ้านมาช่วย
ก็เลยไปต่อว่าต่อยไปหนึ่งที
กดให้ในตั้มนั่งลงและแจ้งตำรวจ
แต่ตั้มไม่ยอมรับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คือตั้มเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องรู้จักกันมาสามปีแต่ไม่ได้สนิทอะไรมากค่ะ ใช่ใช่แล้วแต่มันมีอีกนี่ตอนนี้มันกี่ นี่กำลังโวยวายแล้วก็มีพี่โจอยู่นั่นแหละครับ คือมันทำท่ากำลังทำร้ายอยู่ ทำ
ถ้าจะจะเอาอีกอะไรผมก็เข้าไปถึงบอกมึงทำอย่างนี้ได้ไงมันก็ ตบไป
พอตบด้วยมือเปล่านี่แหละ
ตบเสร็จแล้วผมก็ต้องรวบมันให้ล้มลงเพื่อจะจับ
นะครับ เพราะอาการมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะ
ไม่รักกูหรืออะไรของอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อยังไงก็ว่าการมึงอย่างนี้
เด็กมันได้ฟังมันกลัวแล้วก็มันก็
ผมดิ้นรนมันก็เลยกัดตรงประมาณนี้เห็นมันบอกอะแถวเนี้ย
แล้วมันก็หลุดมาหลุดมามันก็วิ่งออก
วิ่งออกหลังบ้านมันก็ไปตามคนชื่อพี่โจ

คนที่มาช่วยแล้วก็เด็กแต่มันจะทำร้ายเด็กก่อน
แล้วตรงนั้นมันยืนอยู่ติดกับครัวในบ้านคืออยู่ในบ้านเราอะ
เด็กมันเห็นมีดได้จะมาทำร้ายมันก็
โบ๊ะเข้าไปมันไม่อยู่ในหัวเราเพราะว่า
เพราะคงจะไม่มีใครคิดทำกับประเภทนี้ได้เราคิดอย่างนั้น
แต่เนี่ยก็ติดใจการทำงานของตำรวจ

เพราะว่าตำรวจให้ข้อมูลไม่ชัด
น่ะ ว่าครอบครัวของเขาจะถูกแจ้งความกลับหรือเปล่าหรือยังไง ทั้งครับ อืม

ก็เนี่ยค่ะก็เลยโพสต์ขอความเป็นธรรมผ่านทางกลุ่มจังหวัด
วันนี้ได้เจอกับผู้กำกับสพด่านช้าง
ตำรวจก็อธิบายขั้นตอนต่างตอนนี้ก็เลยไม่ติดใจแล้วนะคะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนที่ตำรวจมาพูดคุยหน่อยค่ะ

ชาเพื่อนบ้านที่ในพันธุ์บอกว่ามาช่วยลูกอะนะคะ
โจบอกว่าเด็กหญิงวัยสิบสี่วิ่งมาร้องขอความช่วยเหลือจริง
ทำท่ากลัวมากอะวิ่งไปที่แพร่ปลาห่างไปสักสี่ร้อยเมตรได้
ก็เลยวิ่งไปดูสิ่งที่เห็นคือในตั้มนอนอยู่ในบ้าน
กางเกงขาสั้นตัวเดียวแล้วดูเมามากแต่เขาอ้างว่าไม่ได้ทำอะไร
จังหวะนั้นโมโห เด็กสาวอายุสิบสี่ก็เลยคว้ามีดฟันหัวในตั้ม
ตั้มก็ปรีจะมาทำร้ายเขาด้วยเขาไม่ได้สนิทอะไรกับในตั้มนะคะ
รู้แค่ว่าในตั้มเหมือนกับเปลี่ยนผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าอะไรแบบนี้
ส่วนในเอเพื่อนของในพันธุ์ในเอก็คือนายชาญวุฒิ
ในเอบอกว่าตกใจเหมือนกันนะทำไมในตั้มถึงไปทำแบบนี้
กับภรรยาและลูกสาวของเพื่อน
เขาเนี่ยเป็นคนติดต่องานนักแสดงตัวประกอบให้ในตั้มนะ
รู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊คเพราะว่าในตั้มก็พูดเก่ง
โยนงานไปให้แสดงเรื่องหนึ่ง จากนั้นก็มีคนมาร้องเรียนว่าในตั้ม
ก่อเรื่องหลอกยืมเงินหญิงสูงวัยแล้วไม่คืน
หลอกมีความสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงก็เลยสั่งเบรกแล้ว
ป้อนงานอะไรให้แล้วไม่เจอกันมาเป็นปี
แล้วเนี่ยมาเจอกันวันเกิดเหตุแต่ในใจเขาส่วนตัวนะในเอบอก
นี่ความเห็นส่วนตัวนะเชื่อว่าตั้มน่าจะก่อเหตุจริง
ผมข่มขืนตรงไหนผมนอนอยู่มันว่างั้นอะ
ตอนนี้น้องน้องก็บอกว่ามึงมึงทำไมไม่รับความจริง
มึงลูกผู้ชายหรือเปล่ามึงทำไปมึงไม่ยอมรับอะ
พอน้องพูดมาปุ๊บ มันก็เดินเข้าใส่มาเดินเดินมาหาน้องใช่ป่ะ
น้องก็มีมีด ทำครัวอยู่ตรง ภายในบ้านนั่น

แล้วก็เขาก็เคยถูกร้องเรียนเรื่องเรื่องไปในทางนี้ ใช่ใช่

ผู้กำกับสภ.ด่านช้างก็ยืนยันว่าตำรวจทำงานตามขั้นตอนนะคะ
ในส่วนของการสอบสวนคดีเกี่ยวกับเด็กค่ะ
มันจะต้องประสานสหวิชาชีพบ้านพักเด็ก
แต่ว่ามันก็ติดช่วงวันหยุดยาวด้วย

แล้วก็กลายเป็นความเข้าใจผิดว่าตำรวจทำงานล่าช้า

ข้อหาอาณาจารย์ทั้งกับตัวแม่เด็กแล้วก็ตัวเด็กนะคะ

บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปีโดยขู่เข็นด้วยประการใด

หรือทำให้บุคคลนั้นเข้าใจผิดว่าเป็นบุคคลอื่น
และข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ผู้ต้องหาเองบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความกลับ
ข้อหาทำร้ายร่างกายเพราะว่าเขาโดนทำร้าย
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้ดำเนินการให้
เพราะว่าต้องรอให้ทางผู้ต้องหามาให้ปากคำเพิ่มว่า
ที่ถูกทำร้ายใครทำร้าย
ทีนี้ตำรวจเลยบอกว่าถ้าครอบครัวผู้เสียหาย
จะแจ้งความเพิ่มมันก็ได้นะ
บุกลุก หรือหมินประมาทหรืออะไรแบบนี้เพราะว่า
ฝ่ายผู้ต้องหาเหมือนกับโพสต์เฟซบุ๊คข่มขู่อะไรด้วยหรือเปล่า
ตำรวจเลยบอกว่ามันยังมีอีกหลายข้อหาที่อาจจะแจ้งความได้เพิ่มด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงกับ

แต่เบื้องต้นตำรวจยืนยันว่าก็ให้ความเป็นธรรมอยู่ค่ะ